คู่กรณีก็ไม่ยอมมีการบีดแร่ใส่

พยายามหักพวงมาลัยปาดเข้ามาต้องการจะให้ชนนะครับ
เหตุการณ์เป็นอย่างไรไปชมคลิปภาพพร้อมกันครับ
นี่แหละครับเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถที่ถูกเผยแพร่
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าส้มนิชามรัฐ
เป็นคลิปขณะขับรถวิ่งอยู่บนถนนเสรีไทยครับแขวงคันนายาว
จู่อย่างที่เห็นคุณผู้ชมครับรถแท็กซี่สีชมพูวิ่งมา
เลนซ้ายนะครับเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บแล้วก็ขับเปลี่ยนเลนกระทันหันเลยครับ
ไม่สนใจรถเก่งที่ขับตามเลนขวามาปกติ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบมิถุนายนเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาครับ
รถแท็กซี่สีชมพูออกรถไม่มองข้างขวา
พอบีบแตร่เตือนเท่านั้นกลับหักพวงมาลัยมาจะให้ชน
พร้อมเตือนคนที่ขับขี่ด้วยว่าจะเปลี่ยนเลนขวาสุดควรจะดูให้ดีก่อนว่า
มีรถมาหรือไม่อย่างไรนะครับ
ขณะที่ชาวเน็ตก็เข้าไปชมคลิปนี้กว่า เก้าหมื่น ครั้งแล้ว
จนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานานะครับในโลกออนไลน์จำนวนมาก
ส่วนหนึ่งบอกว่าให้ความเห็นนะครับว่า
การขับรถเปลี่ยนเลนควรจะมองรถให้ดีก่อนเปลี่ยน

รถแท็กซี่เปิดไฟเลี้ยวก่อนเปลี่ยนช่องจราจรถูกแล้ว
แต่ควรจะให้รถที่มาเลนตรงว่างก่อนจึงจะเปลี่ยนเลนได้นะครับ
จากนี้ความเห็นอีกส่วนหนึ่งก็กลับมองว่า
เจ้าของคลิปควรจะมีน้ำใจในการขับขี่มากกว่านี้
เมื่อเห็นแท็กซี่เปิดไฟเลี้ยวควรจะหยุดให้ทางให้แท็กซี่เปลี่ยนเลนก่อน
ความเห็นก็มีการแตกต่างกันออกไปนะครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็สอบถามเรื่องนี้ไปยังฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกรมการขนส่งทางบก

ขณะนี้ได้รับแจ้งเรื่องเอาไว้แล้วแล้วก็จะส่งเรื่องให้ทางด้านของกองตรวจการขนส่งทางบกตรวจสอบข้อได้จริง
หากมีความคืบหน้าก็จะรายงานให้คุณผู้ชมทราบต่อไปว่าเหตุการณ์นี้สามารถเอาผิดกับแท็กซี่สีชมพูคันนี้ได้หรือไม่นะครับ